เอาล่ะมาติดตามความคืบหน้าอย่างที่เกริ่นกันเอาไว้นะคะ
เรื่องของแก๊งปาร์ตี้บางบัวทอง
คุมตัวผู้ต้องหาจากคดีซ่องโจรแล้วก็ร่วมกระทำอนาจารย์

ไปชี้จุดค่ะเพื่อจะใช้ประกอบสำนวนคดี

เมื่อวานนี้ตำรวจได้นำผู้ต้องหาสี่คนนะคะ
คือนายชัยพลพันนาหรือคิว
นายนาธีสถิตพงศถาพรหรือตี
นางสาวพิกุณฑองบุญภาหรือเฟิร์ส
และนายโกเศษฤทธินิธิเริกหรือปิงปอง
ผู้ต้องหาตามหมายสารจังหวัดนนทบุรีในข้อหาซ่องโจร
และข้อหาร่วมกระทำอนาจารย์ในคดีพริตตี้เดียค่ะ
ไปชี้จุดที่จัดงานปาร์ตี้ที่บ้านพักในหมู่บ้านย่านบางบัวทอง

ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะใช้ประกอบสำนวนคดี

คือนายกฤษดาโลหิตดีหรือโนบิ
และนางสาวพัฒนันรักษากุลหรือปีใหม่
ไม่ได้เดินทางมาชี้จุดด้วยเพราะว่าไม่สมัครใจ
การชี้จุดทั้งสามจุดเนี่ยจุดแรกก็คือ
ที่ใช้เป็นสถานที่จัดงานปาร์ตี้

ซึ่งเป็นจุดที่นางสาวเดียอ้างว่า
ตื่นขึ้นมาแล้วไม่ได้สวมเสื้อผ้าเลย
และจุดที่สามเป็นจุดที่นายโกเศษหรือปิงปอง
เข้ามาช่วยประคองลัลลาเบลขึ้นรถไปกับน้ำอุ่น
ใช่ค่ะนี่คือตอนเมื่อวานเนี่ยที่เขาไปชี้จุดเนี่ยนะ
ทำบรรยากาศในบ้านให้เหมือนวันนั้นเลย
คือปิดไฟเปิดเลเซอร์ยังไง

แล้วให้ทั้งสี่คนที่ไปนั่งเลยแต่ละคนนั่งกันตรงจุดไหนบ้าง

แต่เข้าไปข้างในไม่ได้คืออยู่ข้างนอกบ้านแบบนี้ค่ะ
ค่ะเรื่องของกรณีนางสาวเดียเนี่ย
คือเขาจะดูพฤติการของผู้ต้องหาในการกระทำอนาจารย์
ก็คือมีการถอดกางเกงชั้นในผู้เสียหายออก
และรูปคลำจนสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเอง
ทำให้มีคราบอสุจิเปื้อนชั้นในเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าใครเป็นคนทำ
พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงรองผู้บัญชาการ

เบื้องต้นจากการสอบสวนผู้ต้องหาหกคนทั้งหมด

ส่วนรายละเอียดอื่นไม่เปิดเผยเพราะว่าอยู่ในสำนวนคดีค่ะ
ทางตำรวจจะมีการขยายผลเพิ่มเติม
ถ้าพบความเชื่อมโยงกับใครก็ดำเนินการ
แต่ยืนยันว่ามีผู้กระทำความผิดมากกว่าหกคนนี้แน่นอนนะคะ

ทั้งนี้ก็ฝากไปถึงผู้เสียหายที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ว่า

ติดต่อมายังตำรวจเพื่อให้ข้อมูลได้เลยนะคะ
พร้อมกับรับรองความปลอดภัยให้
อยู่ระหว่างรอผลการรวมการตรวจสารเสพติดในเลือดด้วย
แต่เบื้องต้นนะคะเบื้องต้นพบว่าไม่มีสารเสพติดในเลือด
ส่วนเรื่องการละเมิดทางเพศตำรวจยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
ส่วนเรื่องว่าจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม
ถ้ามีหลักฐานเชื่อมโยงถึงใครก็ดำเนินการกับทุกคนเลยค่ะ
ทีนี้หลังจากที่ตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนเนี่ย
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีพนักงานสอบสวนเองนะคะ
ก็ได้มีการยื่นอำนาจต่อสารฝากขังเรียบร้อยสารก็อนุมัตินะคะ
ให้มีการประกันตัวได้โดยยื่นหลักทรัพย์คนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
เพราะเห็นว่ามีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็ไม่ได้มีพฤติการหลบหนี
โดยนายกฤษดาโลหิตดีหรือโนบินางสาวพัฒนันรักษากุลหรือปีใหม่
นายโกเศษฤทธิเริกหรือปิงปองก็ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ในการขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่ว่านายชัยพลพันนาหรือคิว
นายนาธีสถิตพงศถาพรหรือตีและนางสาวพิกุลทองบุญภาหรือเฟิร์ส
ไม่มีหลักทรัพย์มาวางในการประกันตัวสารพิจารณาแล้วเห็นว่า
พนักงานสอบสวนไม่ได้มีความเห็นในการคัดค้านการประกันตัว
จึงให้ผู้ต้องหาวางหลักทรัพย์เพิ่มอีกคนละหกหมื่นบาท
พ่วงมาด้วยพร้อมกับมีคำสั่งให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะ
ส่วนนายชัยพลนางสาวพิกุณฑองและนายนาธีเนี่ยต้องติดกำไร อี เอ็ม
และวางหลักทรัพย์ สามหมื่นหกพัน บาทศาลจึงจะให้ประกันตัวไป
ทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับนายกฤษดาโลหิตดีหรือโนบิ
หลังจากที่ได้รับการประกันตัวนะคะ
โนบิเนี่ยยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา
รวมถึงไม่มีการกระทำอนาจารย์จนสำเร็จความไคร่ตามสำนวนของตำรวจ
พร้อมทั้งอยากจะขอชี้แจงข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้ที่บอกว่า
ตัวเองเรียนจบแพทย์หรือว่าเป็นทนายความ
เขาบอกว่าไม่จริงนะคะแล้วก็ไม่อยากจะให้มีการพาดพิง
เพราะว่าจะทำให้วิชาชีพดังกล่าวนั้นเกิดความเสียหายด้วยค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงแต่ว่าขออนุญาตนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชน
นำเสนอข้อมูลนิดนึงเนื่องจากก่อนหน้านี้ครับ
ได้มีการนำเสนอไปเกี่ยวกับข้อเท็จจริง
เพราะจะไปกระทบกับสภาธนายความนะครับ

คือปฏิเสธแหละว่าไม่ได้เป็นทนายความ
ซึ่งจากการตรวจสอบของสภาธนายความเนี่ยนะคะ

ที่ผ่านการฝึกหัดงานในสำนักงาน หนึ่ง ปีครั้งที่สองทับหกสอง เท่านั้น ก็คือนายโนบิหรือว่านายกฤษดาเนี่ย
เขาเพิ่งสอบภาคทฤษฎีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะสอบผ่านได้ตัวทนายไหม
ดังนั้นข้อเท็จจริงตรงนี้ค่ะทางสภาธนายความก็บอกว่า
เดี๋ยวจะมีการออกแถลงการรายละเอียดเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนอีกคนนึงคือปิงปองนะ
ทีมข่าวก็ไปพูดคุยสอบถามเขาก็ยืนยันว่าวันเกิดเหตุไม่ได้ลวนลามใคร
ไม่มีการลากใครไปข่มขืนด้วย
พริตตี้เดียเป็นคนเดินขึ้นขึ้นไปห้องเองทุกคนก็หลับกันหมดเพราะว่าเมานะคะ
พอพูดคุยอะไรเสร็จกันเรียบร้อยสอบถามข้อมูลแล้ว
ก็ขึ้นรถออกไปจากศาลทันที
จากนั้นนายชัยพลนางสาวพิกุลทองและนายนาธีก็ได้รับการประกันตัวเป็นลำดับถัดมา
โดยมีกำไรอีเอ็มติดตัวมาด้วย
ทีมข่าวก็พยายามสอบถามกับทั้งหมดนะคะ
แต่ว่าก็ยังไม่ยืนยันว่ากระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาค่ะ
โดยสารเนี่ยนะคะก็ให้ทุกคนมารายงานตัวในวันที่เก้าตุลาคมเวลาแปดโมงครึ่ง
หลังจากนี้ทุกคนบอกว่าขอไปพักผ่อนก่อน
เพราะเจอเรื่องหนักหนามามากพอแล้ว
ไม่อยากให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้ว
ซึ่งญาติก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะพากันไปทำบุญ
แต่ว่าเดี๋ยวรอคุยกันก่อนว่าจะเป็นเมื่อไหร่อย่างไรที่ไหนนะคะ ค่ะ